อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่สลดหดหูใจเหลือเกิน

ใครที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้คุณทัศนัยบอกว่าโหเศร้ามากเลย
ยิ่งเห็นได้ยินจากที่แม่เขาให้การแล้วแบบยิ่งเศร้าไปหนักเลย

เป็นเหตุการณ์หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจุงลูกอายุ สอง ปี สอง เดือน
ไปที่คลองแห่งหนึ่งของบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ผลักลูกของตัวเองตกน้ำ
จนกระทั่งลูกจมน้ำแล้วก็สิ้นใจ
สุดท้ายตำรวจเขาก็แกะรอยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้อืม
เป็นผู้หญิงคนนี้นี่แหละค่ะจูงมือเด็กน้อยไป

ตำรวจเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องสงสัยสุดท้ายนำตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็ยอมรับล่าสุดวันนี้นำตัวเธอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีกว่า สามสิบ นายค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ควบคุมตัวแม่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังไปก่อเหตุผลักลูกน้องสองปีสองเดือนเองคุณ

ผลักลงไปในคลองค่ะจนกระทั่งน้องจมน้ำเสียชีวิต
ตำรวจก็แกะภาพจากกล้องวงจรปิด
พบหญิงสาวต้องสงสัยเดินจูงมือน้องคล้ายกับผู้ตายเนี่ย
แต่ขากลับผู้หญิงคนนี้เดินกลับคนเดียว
ควบคุมตัวไว้ขณะที่กำลังหลบหนี
สารภาพเลยนะบอกว่า
ผลักลูกชายตัวเองตกลงไปในคลองดังกล่าว

เพราะว่าเครียดเรื่องปัญหาครอบครัว
พอตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปถึงจุดเกิดเหตุแหม
เหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะคะว่าประชาชนก็พยายามที่จะ

คือถ้าคุณผู้ชมได้ฟังจากที่แม่คนนี้พูด
บอกว่าให้ลูกตาดีแล้ว

ที่สำคัญคือเธอจะไปคบกับผู้ชายคนใหม่
อยากให้ผู้ชายคนใหม่รู้ว่าเธอมีลูกแล้ว
เอาพอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวเธอไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
ก็มีประชาชนกว่า สองร้อย คนที่ทราบข่าว

ไปยืนรอดูการทำแผนครั้งนี้บริเวณจุดพบศพน้อง
คือคลองต้นนุ่นฝั่งใต้ตำบลพิมลราช
พร้อมกับตะโกนด่าทอแล้วก็สาบแช่งเลยนะ
บอกว่าให้รับโทษตายตามลูกชายไปซะ

ไปทำแผนจุดที่ผลักลูกชาย
ตกลงไปในคลองจนเสียชีวิตแทน
ซึ่งเป็นคลองต้นนุ่นฝั่งเหนือ

อาจจะโดนรุมประชาธรรมจากประชาชนที่ไปมุงดูได้

เขาบอกว่าเขามองดูลูกสำลักน้ำจนสิ้นใจคาตา

ให้แน่ใจว่าลูกเนี่ยตายแล้ว
นี่คือคำให้การจากผู้เป็นแม่ที่พูดมานะฮะ
และเมื่อตำรวจเตรียมนำตัวเข้าห้องควบคุม
กองกับพื้นเพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาเลยตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะฮะ
เพื่อนร่วมงานของผู้ต้องหาเองก็เดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับให้การกับตำรวจ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเข้ามาทำงานได้ประมาณเพียง๑เดือน
เป็นเรื่องของการปล่อยไฟแนนซ์ต่าง
บางทีก็พาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานด้วย

ไม่มีเงินและถูกไล่ออกจากบ้าน
ช่วงบ่ายวันเกิดเหตุขอตัวกลับบ้านก่อนเลิกงาน
ไปทราบว่าเธอไปผลักลูกชายตกน้ำเสียชีวิตในช่วงเย็นครับ
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสมุทรเกรดยารองผู้กำกับการสอบสวน

คดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
เป็นคดีอุกชการมีอัตราโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิต
หลังจากนี้ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คือจากเดิมแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก็จะเปลี่ยนเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คือไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยโทษคือประหารชีวิตนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะประสานให้พ่อของน้อง
น้องสองขวบสองเดือนที่เสียชีวิต
ดำเนินการเรื่องของการขอรับศพน้อง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
เพื่อนำกลับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป
อ่านข่าวนี้แล้วก็รู้สึกหดหูใจเหลือเกินทัศนัย
นี่แหละฮะมีทั้งเรื่องของแม่ฆ่าลูกภรรยาฆ่าสามีนะ
ยังไงก็ผมว่าปัญหาทุกอย่างมันแก้ไขได้